คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดชายภูมิครับ
เด็กชายคนนี้อายุสิบสามปี
น้องเขาบอกว่าถูกวัยรุ่นอายุสิบหกปี
ขี่รถมาแล้วก็หลอกบอกว่า

ถูกหินทุบถูกเหล็กตีเลือดอาบเลย
วิ่งมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน

นั่นคือเรื่องที่น้องเล่า

แต่เดี๋ยวข่าวนี้มันไม่ได้จบแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะอ่า

เวอร์ชั่นสอง by คิมโพสต์รูปน้องคนนี้
เป็นเด็กผู้ชายอายุประมาณสิบสามถึงสิบสี่ปี
ในสภาพมีคราบเลือดที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะ

เด็กชายถูกลวงนะฮะไปทำร้ายในป่า
ใช้ก้อนหินทุบศีรษะแล้วก็เหล็กตี
ไม่รู้ว่าโรคจิตหรือมีปมเหตุอะไรอีกหรือไม่นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามโมงของวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
ทีมข่าวไปเลยครับไปที่บ้านทรัพย์สมบูรณ์อำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชายภูมิครับ
ไปถามแม่ของเด็กคนเมื่อกี้นะฮะที่ถูกทำร้ายอะ
นี่ไปที่บ้านก็มีญาติพี่น้องมาให้กำลังใจกัน
เพราะว่าหลานถูกทำร้ายไงนะครับคือไปดูแล้วเนี่ยนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ไทยทอยนะ
มีแผลเย็บนะครับหลายเข็มเลยตามลำคอและลำตัวเนี่ย
มีร่องรอยการถูกทำร้ายหลายแห่งมือกับเท้าทั้งสองข้าง
น้องเขาบอกว่ามันเป็นแผลเพราะมีรอยครูดไปกับถนน
อยู่ในสภาพอิดโรยครับบอกว่าไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย
สองคืนเต็มเต็มแล้วคืนแรกเป็นคืนที่เกิดเรื่อง
ส่วนคืนที่สองตำรวจสอบปากคำน้องทั้งคืนเลย
พอกลับมาก็เลยนอนสมทั้งวันแบบนี้ครับ
แม่ของน้องเล่าต่อบอกว่าปกตินะ ลูกชายเนี่ยจะอยู่
ที่วัดกับพระอาจารย์ ซึ่งท่านคอยส่งเสียเลี้ยงดูมาตลอด
วันเกิดเหตุนะครับพระอาจารย์ก็คิดว่าลูกเนี่ยกลับมาที่บ้าน
แม่ฝ่ายฝ่ายแม่ก็คิดว่าลูกคงอยู่กับพระอาจารย์นั่นแหละ
จึงไม่ได้โทรศัพท์สอบถามกัน แล้วมันมีข้อความมาทาง เฟซบุ๊ก คุณผู้ชม ส่งรูปลูกชายเมื่อกี้ในสภาพคราบเลือดเต็มตัวเลยถามว่า น้องรู้จักน้องคนนี้ไหม
บอกว่าน้องถูกอุ้มมาทำร้ายในพื้นที่อำเภอเทพสถิต
ตอนนั้นแม่เห็นเป็นลมล้มพับตึงไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ
จากข้อมูลพบว่าหลังจากน้องเลิกเรียนนะครับกำลังเดินไปตามถนนกับเพื่อนอีกคนเนี่ย
คนร้ายนะนี่เล่าท่อนแรกก่อนนะเป็นคนร้ายก่อน
คนร้ายขี่จักรยานยนต์มาแล้วบอกว่าน้องพี่หาร้านปะยางไม่ได้นะ
ความซื่อของน้องน้องก็นั่งรถซ้อนท้ายไปกับเขาครับ
จากนั้นคนร้ายก็เลี้ยวรถกลับขี่ไปตามเส้นทางผ่านหน้าโรงเรียนทรัพย์ใหญ่
ไปวังซื่อไปบ้านโนนสะอาดไปบ้านเกาะมะนาว
แล้วก็ไปที่สวนน้ำแม่ฟุ้งเข้าเขตอำเภอเทพสถิตแล้ว
ระยะทางกว่าสี่สิบกิโลเมตรทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
โดยไม่ยอมพาน้องไปส่งที่วัดที่อยู่กับพระอาจารย์นะฮะ
แล้วลงมือทำร้ายน้องด้วยวิธีการต่างจนน้องหนีออกมาได้
แล้วก็ไปหลบอยู่ที่บ้านของชาวบ้านที่โคกรัง
ในสภาพเปลือยกายครับนั่งหลบอยู่หลังบ้านแล้วก็หลับไปทั้งคืน
เจ้าของบ้านออกมาเจอตอนหกโมงเช้าของวันต่อมา
นี่คือภาพจำลองที่เราทำให้คุณผู้ชมได้เห็น
ทีมข่าวไปที่บ้านโคกรังครับเจ้าของบ้านที่ช่วยเหลือน้องคนนี้
เขาก็เล่าบอกว่า กลางดึกเนี่ยนะคุณนักข่าว
ได้ยินเสียงหมามันเห่าก็เลยเปิดหน้าต่างส่องไฟไปดู
พอเช้ามืดเนี่ยนะฮะเปิดประตูหลังบ้านมา
เห็นเด็กคนนี้นั่งขดตัวอยู่คุณผู้ชม
ขดตัวอยู่ข้างเครื่องซักผ้าเนี่ยครับในเครื่องซักผ้า
ขดตัวอยู่ตรงนี้ในสภาพเปลือย
ก็เลยถามเด็กว่าถูกทำร้ายเหรอนะฮะ
คือเขาบอกว่าตอนนั้นสภาพของน้องเนี่ย
คือน้องมีอาการหวาดกลัวนะฮะมีอาการหวาดกลัวเลย

ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยก็ต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านสิครับ

พยายามสอบถามน้องเขาว่า

น้องก็บอกว่ามาจากบ้านทรัพย์ใหญ่

แล้วก็ไม่สวมเสื้อผ้ามีแต่รองเท้านักเรียนคู่เดียว

ใช่ผมผมก็ถามว่าแล้วเมื่อคืนตอนหนีมาทำไม ทำไมไม่ไม่เรียกลุง
เขาก็บอกว่ากลัวคนนั้นเขาได้ยิน

สิ่งที่ผมเล่าไปตอนต้นทั้งหมด
ผมจะขอให้คุณผู้ชมจับมันวางเอาไว้อีกที่หนึ่ง
แล้วเดี๋ยวฟังน้องดาวเล่าข้อมูลอีกต่อไป
พี่เบิร์ตเนี่ยเล่าว่าน้องเขาบอกถูกอุ้มมา

ทีนี้อะไรที่มันเกิดขึ้นเราก็ต้องฟังทั้งสองฝ่าย
ทีนี้เราได้ข้อมูลจากฝั่งผู้ก่อเหตุ
ที่ชื่อว่าในฮอในฮอเนี่ยอายุสิบหกปี
ก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามนะคะ
เจ้าตัวอ้างว่าผมอะเหรอผมเนี่ยแหละเป็นคนอุ้ม
ผมไม่ได้อุ้มเด็กมาแต่เด็กขอซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ผมมา
แค่เริ่มต้นก็คนละเรื่องแล้วนะ
ใช่ อธิบายว่าวันเกิดเหตุ อ่าเป็นยังไงต่ออะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจากอำเภอหนองบัวระเว
เห็นน้องกวักมือเรียกจุดที่น้องกวักมือเรียกคือหน้าโรงเรียน
บอกขอขึ้นรถมาด้วยแต่ไปส่งไม่ไกลพี่
ไปส่งผมหน่อยเนี่ยตรงสามแยกนี่เอง
ตัวเองก็เลยเห็นว่ามันไม่ไกลก็เลยตัดสินใจ

พอมาถึงสามแยกน้องไม่ยอมลง
ถามว่าเอาน้องจะไปไหนล่ะน้องขอไปด้วย
ไปไหนไปไหนก็ไปน้องก็ตอบแบบนี้
ก็เลยเอาจะกลับบ้านไงในฮอนเนี่ยจะกลับบ้าน
ก็เลยพามาแถวบ้านกะว่าจะมาหาที่นอนให้น้องเขาแหละ
ไม่รู้น้องเขาอยากไปไหนแต่เด็กอยากให้พาไปขี่รถเล่นแทน
บอกว่าเอาบ้านก็ไม่กลับบ้านพี่ก็ไม่ไป
ไม่รู้จะไปไหนเออลงก็ไม่ลงไปขี่รถเล่นแทนได้ไหม
ฮอนเตือนเลยรถพี่ไม่ค่อยมีน้ำมันนะ
จะไปไหนก็บอกเพราะถ้าน้ำมันหมดกลางทาง

พอขี่รถไปส่งไปเรื่อยทีนี้น้ำมันหมดจริงค่ะ
ฮอนก็เลยโกรธพอโกรธปุ๊บ

ตอนนั้นเขาก็เลยบอกว่าเขาตบหัวเด็กไปสองทีเพี้ย

แต่เด็กด่ากลับค่ะด่าถึงพ่อถึงแม่
ฮอนบอกโอ้โหฟิลขาดเลย
ก็เลยหลังจากนั้นไม่รู้เลยว่าตัวเองทำร้ายอะไรไปบ้าง
เอาตัวจริงเขาตอนนี้นะก็อยากขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะตอนนั้นมันไม่รู้สึกตัวจริงยืนยันว่า
ไม่ได้รู้จักเด็กคนนี้ไม่เคยรู้จักเลย
เป็นการรับมากลางทางรู้จักกันนะวันนั้น
แล้วเขาบอกแค่ว่าให้ไปส่งสามแยกและหลังจากนั้นเรื่องมันเลยเถิด
คือทำอะไรไปบ้างก็ไม่รู้ด้วยว่า ทำร้ายยังไงบ้าง ไม่รู้

ก็แปลก เล่าแปลกทั้งคู่ มีความแปลกทั้งคู่แหละ
ทีมข่าวสืบหาคือคุยโทรศัพท์ก่อนไง
แต่ก็อยากรู้แหละในฮอเนี่ยบ้านอยู่ไหน

บ้านในฮอนอยู่ที่หมู่บ้านวังตาลาดอำเภอเทพสถิต
ห่างจากบ้านน้องคนนี้ที่บอกว่าถูกอุ้มเนี่ยสี่สิบกิโลเมตร
ไปเจอกับแม่ของนายฮอนนะคะที่รอแหละ
รอจะพาตัวในฮอส่งให้กับตำรวจ

เป็นเรื่องของเด็กสองคนที่แค่อยากไปเที่ยวเล่นกัน
แต่สรุปสุดท้ายมีปัญหาทะเลาะแล้วก็ตีกัน
ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่รายละเอียดแม่ไม่รู้
เพราะไม่ได้ถามลูกก็รู้แค่นี้ว่า
เขาน่าจะรู้จักกันแล้วก็ทะเลาะกันกลางทางเนี่ยนะคะ
ขณะที่สพเทพสถิตค่ะเชิญ
นักสหวิชาชีพมาสอบปากคำทั้งสองคนเลยนะ
เพราะว่าก็ยังเป็นเยาวชนกันทั้งคู่นะคะ
ซึ่งหลังสอบปากคำจะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาอีกครั้ง
ส่วนเด็กที่ถูกทำร้ายในอำเภอทรัพย์ใหญ่
ตำรวจพร้อมด้วยทีมเยียวยาสุขภาพจิตใจ
กรมสุขภาพจิตลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ต้องไปดูแลเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะคะ
แต่เด็กก็คือสภาพยังไม่พร้อม
เพราะว่าถูกทำร้ายร่างกายยังนอนสมอยู่เลยเมื่อสักครู่นี้นะคะ
บอกว่าไม่พร้อมให้ข้อมูลเพราะตอนนี้
บาดเจ็บและอ่อนเพลียค่ะและนี่คือเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่นะคะ
อย่าไปคิดว่าพ่อแม่เดี๋ยวจะเอาเรื่องเดี๋ยวจะตี

ไม่งั้นเขาวุ่นวายกันไปหมดลูกนะ
มันก็ฟังดูแปลกทั้งสองฝ่าย แปลกทั้งคู่แหละ

ความรู้สึกของผมเท่าที่เราเล่ากันมานะ